โบวี่เองก็เป็นสายบุญอยู่แล้วได้อ่านข่าวเรื่องการทำบุญของเธอบ่อย
ทำบุญให้วัดให้วาก็บ่อยมาครั้งนี้ค่ะ
ตั้งใจจะทำบุญโดยการหั่นผมสวยของเธอนี่แหละค่ะ
เป็นการบริจาคนะคะเพื่อเอาไปทำวิกให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศในวันที่เธอไปตัดผมสั้นนะจ๊

วันนี้นะคะโบมาตัดผมเพื่อที่จะบริจาคทำวิกให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งมีคนที่ร่วม

คือโดยปกติเนี่ยต้องใช้ผมทั้งหมดสี่คนถึงจะทอได้หนึ่งวิกนะคะ
แต่เนื่องจากว่าเราสามคนผมค่อนข้างหนา
คาดว่าสามคนเนี่ยน่าจะพอสำหรับหนึ่งวิกนะคะ ค่ะก็
หลังจากปล่อยคลิปไปนะพี่แจ๊คคนสนใจอยากจะทำบุญด้วยกันเยอะเลย
ก็บอกเอาไว้บอกว่าใครที่อยากจะบริจาคแบบเธอเนี่ย
ผมเนี่ยก็ต้องมีความยาวพอประมาณเลยนะแล้วก็พักการทำเคมีสามเดือนค่ะ
ผมที่ตัดบริจาคในความยาวขั้นต่ำหกนิ้วนะคะก็สามารถบริจาคได้
อย่างที่บอกไปกว่าจะได้วิกหนึ่งอันต้องใช้ผมถึงสี่คนเลยนะคะ
ใครที่สะดวกแล้วก็มีจิตศรัทธาสามารถติดต่อแล้วก็ขอรับบริจาคกันได้ค่ะ ค่ะ